ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูเอาเฉพาะกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวล่าสุดผู้ว่าเขาก็มีการประชุม
กับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดค่ะ
มีการขอความร่วมมือมีการออกมาตรการต่างออกมา
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าการจัดงานปีใหม่

เดี๋ยวมาลองดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
โดยมีการประกาศ สิบ มาตรการออกมา
หลักมีอะไรบ้างก็คือการปิดโรงเรียนและศูนย์
พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับสมุทรสาคร
ก็เช่นเขตบางขุนเทียนบางบอนน้องแข็ม
มีพื้นที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาคร
อันนี้ขอความร่วมมือให้ปิดเป็นเวลาสิบสี่วัน
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมจนถึง สี่ มกราคม

ต่อมาให้บุคลากรของกรุงเทพมหานคร

หรือว่ามีที่พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร

ขอความร่วมมืองดจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันจำนวนมาก
เช่นงานเทศกาลปีใหม่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีงานร่าเริง
แต่หากจะจัดต้องเสนอแผนควบคุมโรคเพื่อขออนุญาต

เขาก็จะมีเป็นเจ้าภาพจัดที่นู่นที่นี่ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการ ที่เป็นภาค ธุรกิจก็ขออนุญาตขอขอ
หรือว่าเอกชนท่านอยากจะจัดนะ
ท่านต้องเสนอแผนในการควบคุมโรคติดต่อโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน
เพื่อเป็นการขออนุญาตทางคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพนะคะ
อกจากนี้มีการตั้งด่านคัดกรองแรงงานต่างด้าว สี่ จุดด้วยกัน

ถนนเพชรเกษมถนนพระรามที่สอง
ถนนถนนบรมราชชนนีถนนเลียบคลองพิทยาลงกรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมายคือตรวจรถโดยสารทั้งรถตู้รถทัวร์รถแท็กซี่
ที่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สวนสาธารณะเปิดได้ไหม
ยังเปิดให้บริการตามปกติแต่งดรวมตัว
ท่านประกาศงดรวมตัวก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปดูด้วยนะคะ ครับ
ว่าประชาชนเขาให้ความร่วมมือหรือเปล่า
จัดเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ให้กับแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในตลาด สี่เจ็ดสอง แห่ง
แห่งค่ะแล้วก็แคมป์คนงานต่างด้วย
ดให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำกิจกรรมในกรุงเทพ
มีคำถามเอ๊เราจะไปกินข้าวนอกบ้านได้ไหม เอ๊ เออ

ร้านอาหารโรงแรมห้างต่างผับบาคาราโอเกะที่ช่วงที่ผ่านมา

เขาบอกว่าต้องเข้มงวดแล้วนะในการคัดกรอง
ใครจะเข้าไปต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
เขาบอกว่าไอ้ผับบาร์เข้าได้แต่ห้ามเต้นห้ามร้องนั่งกันเฉย
หมั่นทำความสะอาดสถานที่เตรียมสถานที่เอาไว้ตามแนวทางที่กำหนด
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ถ้าเกิดว่าเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเนี่ย
แอลกอฮอลเขาให้งดนะแล้วก็ให้ซื้อกลับไปทานที่บ้าน
แต่ร้านอาหารคุณนั่งที่ร้านได้นะแต่ว่าต้องมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ
อันนี้ในส่วนของการให้บริการต่างนะครับ
ครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอะความกังวลเรื่องของอาหารทะเลที่บอกไปเมื่อสักครู่ ทีนี้เออ

คือคือหมอยงเนี่ยท่านแนะนำมาแล้วใช่ไหม คะศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ เออ
แนะนำมาแล้วว่าคือถ้าเกิดว่าข้อมูลทางวิชาการเนี่ย
นี่ท่านนี้บอกว่าคือนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค

คือข่าวที่บอกว่าพบเชื้อปนเปื้อนอยู่ในอาหารเนี่ย
เป็นเพียงข้อมูลจากต่างประเทศเป็นข้อมูลทางวิชาการจากต่างประเทศ

ปนเปื้อนไม่ได้แปลว่าเชื้อที่อยู่บนอาหารเนี่ย
จะสามารถถ่ายทอดให้กับคนได้นะ

แต่ก็ควรยึดหลักกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร

ท่านบอกว่าอาหารที่ปนเปื้อนบน อาหารแช่แข็งอาหารทะเลอาหารซีฟู้ดเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายทอดได้ไงมันสามารถที่จะส่งต่อได้ไงอะ ก็ทำให้สุกซะ ก็ทำให้สุกซะ นะฮะ เมื่อกี้ที่ถามไปว่าลดละเลิกได้ไห
ตามที่คุณหมอยงท่านถามมา

มีทุกคนบอกว่าเอาดีหยุดไว้ก่อน

แต่ว่าหลายท่านก็บอกว่าไม่เอา

มันจะรู้สึกว่ามันไม่สนุกไม่มีความสุขนะครับ
หยุดตอนนี้หรือจะหยุดยาวเป็นปีฮะ ครับ

เขาดาวน์ก็แล้วแต่เขาแต่ขอนแก่นไม่หยุดเดินหน้าจัดต่อ
แต่จะจัดโดยที่จะคงมาตรการความเข้มข้น
เรื่องของการระบาดของโควิดสิบเก้าเอาไว้อย่างเต็มที่
ย้ำว่าขอนแก่นเขาจะจัดงานเขาดาวน์กันต่อ

ผู้ว่าของขอนแก่นเรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเร่งด่วน
หลังพบการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ารอบใหม่ในประเทศไทยที่มาจากสมุทรสาคร
เน้นย้ำมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดที่เคยทำกันมา
ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ

ผู้ว่าผู้ว่าตอบยังไงรู้ไหมฮะอ้าวทุกท่านเดินหน้าต่อนะ
แต่ให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ต้องมีชุดตรวจของทางจังหวัดออกไปตรวจตามที่จัดงาน
หากพบไม่ปฏิบัติตามมาตรการต่างหยุดจัดงานทันที
ฟังท่านผู้ว่าขอนแก่นหน่อยครับ กิจกรรมรื่นเริงต่างๆในช่วงปลายปีของจังหวัดขอนแก่นนั้นเรายังมีการเน้นย้ำคือกิจกรรมไม่ว่าจะจัดโดยภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามจะต้องมีมาตรการด้านสาธารณสุข
ถ้าเกิดว่า มีกิจกรรมที่ มีช่องโหว่หรือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับหรือข้ออนุมัติอนุญาตของส่วนราชการแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ของเราสามารถสั่งให้ยุติการจัดงานได้ทันที
มีคำถามท่านผู้ว่าด้วยผู้ว่าครับ
ถ้างานเขาดาวน์ที่ขอนแก่นยังจัดต่อแล้วมีคนจากสมุทรสาครไปเที่ยวที่ขอนแก่น

เออผู้ว่าก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ใครที่ไปสมุทรสาครมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมแล้วเดินทางเข้าขอนแก่น
ให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เพื่อสอบสวนประวัติและตรวจหาโควิด สิบเก้า ก่อน
หากพบเชื้อให้นำตัวเข้าสู่การรักษาทันทีนะครับ
อันนี้ท่านผู้ว่าฝากประกาศมาใครจะไปงานเขาดาวขอนแก่น
และคุณเป็นคนกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่ารายงานตัวก่อนด้วย
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาบอกว่าจำเป็นต้องยกเลิกนะฮะเพื่อความปลอดภัยนี่
ยกเลิกปีใหม่ครับนะครับส่งกันเข้ามานะฮะมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์